ข่าวนี้นี่หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
นะครับก็ดูแล้วเนี่ยผมว่าคงจะสะเทือนใจอย่างคุณแม่ท่านนี้
คือบอกว่าคุณแม่โพสต์เฟซบุ๊กร้องเรียนบอกว่าลูกเนี่ย
ไปเรียนอยู่ชั้นมสามไปเข้าค่ายอีกแล้ว

คือน้องเล่าบอกว่าโดนตบบ้องหู
โดนทุบหลัง แล้วก็มีการเอาแฟ้มจะตบหน้าด้วย
เพราะเธอเนี่ยมาเข้าแถวสายกว่าเพื่อน
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนไปเข้าค่ายนะคุณผู้ชมนะ
น้องนักเรียนหญิงมสามถูกทำโทษเขาบอกเนื้อตัวบอบช้ำ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปแดงเชียวอันนี้แขนเป็นจ้ำเลย
แผ่นหลังถูกครูทุบตีหลายครั้งจนเป็นรอยแดงใบหูแดง
จากการถูกตบบ้องหูตามแขนก็มีรอยช้ำ
แม่ของนักเรียนหญิงนำภาพนี้มาโพสต์ไว้
แล้วก็เล่าบอกว่าเธอมาทำงานในกรุงเทพมหานคร
ให้ลูกสาวอยู่กับตายายและเรียนหนังสือ
อยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบำเน็ตนรงที่ชัยภูมิครับ
วันเกิดเหตุลูกสาวกลับมาจากไปเข้าค่ายลูกเสือเนธนารี
แล้วตากับยายเห็นว่าน้องมีรอยแดงที่แขนแล้วก็ที่หู
จึงสอบถามน้องก็เล่าทั้งน้ำตาบอกว่า
โดนครูทำโทษเพราะว่าน้องกับเพื่อนชายอีกสองคนเนี่ย

พอมาถึงเนี่ยนะครูก็ลงโทษด้วยการตบบ้องหูครับทุบที่หลังหลายครั้งครับ
ครูพยายามจะใช้แฟ้มตบหน้าด้วย
แต่น้องยกแขนมาบังเอาไว้เลยถูกที่แขนแทน
ครูยังจะไปเอาไม้งามจะมาทำร้ายอีก
แต่ครูคนอื่นห้ามไว้ย้ำอันนี้น้องเขาเล่า
แม่ของนักเรียนหญิงยังโพสต์อีกบอกว่า
ทันทีที่รู้ว่าลูกถูกครูทำร้ายแม่สงสารลูกจับใจ
ครอบครัวของเธอไม่เคยแม้แต่จะตีจะทำร้ายให้เจ็บปวด
หรือจะทำให้ร่างกายมีบาดแผล
เบื้องต้นไปแจ้งความแล้วนะครับเพื่อดำเนินคดีกับครูคนดังกล่าวนะครับ
แล้วก็อยากให้โรงเรียนออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โรงเรียนหรือว่าครูที่ถูกกล่าวหาผมต้องใช้คำนี้ก่อนนะเวลานี้
ถ้าจะชี้แจงหรือออกแถลงการอะไรก็ส่งมานะครับ
เราจะออกอากาศให้ฮะ อืม ใช่ครับ